นะคะทองคำแท่งเนี่ย สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ทองรูปพรรณ สามหมื่นสี่พันหกร้อย ต่อ
ก่อนหน้านี้ที่เรารายงานไปทองก็พุ่งขึ้นสูงทีนึงแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่า
ขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์เพราะว่าตั้งแต่ตอนเก้าโมงยี่สิบห้า ปรับขึ้นรวดเดียวเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ก็เป็นประวัติการครั้งใหม่นะคะทำให้ราคาทองเป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะด้วยสถานการณ์สงครามด้วยนะคะ
ก็กระทบทั้งราคาทองคำแล้วก็ราคาหุ้นนะคะดัชนีหุ้นไทยนะคะ
คือหลายครั้งที่คือพอทองขึ้นหุ้นก็จะลงนะคะ
ตั้งแต่เปิดตลาดหุ้นช่วงครึ่งวันเช้าก็ดิ่งลงต่อเนื่องทองทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการ
แต่หุ้นเนี่ยก็ทำสถิติต่ำสุดในรอบ สาม ปีเหมือนกันคุณกาย
นะหลังจากที่ลงไปจุดต่ำสุดเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกสาม
เนี่ยแล้วก็มาวันนี้นะคะลงมาต่ำสุดนะคะ
ลงไปแตะที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหก จุด นะคะ
ก็ถือว่าสวนทางกันนะทองกับหุ้น
ก็เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ
ทองคำผันผวนปรับสูงขึ้นก็อย่างที่บอกใครมีทองก็ต้องระวัง
หรือใครจะหากำไรจากทองก็ต้องระวังเพราะว่ามิจฉาชีพมาเลย
นะคะเพราะว่ามีผู้ไม่หวังดีปลอมแปลงข้อมูลแอบอ้างสวมรอยค่ะ
เอาชื่อคล้ายกับบริษัทรับลงทุนชื่อดังหลอกให้ลงทุนออมทอง
หลอกให้ขายหุ้นทองคำบนแพลตฟอร์มออนไลน์
มาแล้วค่ะทั้งในโซเชียลมีเดียนี่มีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็เออท่านผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือขายทองก็จะได้ส่วนต่างเยอะนะคะ ใครที่มีทองเก็บเนี่ยค่ะ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับมีข้อมูลล่าสุดนะฮะจากสมาคมค้าทองคำครับ
ประกาศออกมานะครับราคาทองคำแท่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ
แล้วก็ทองรูปภัณฑ์ครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะฮะอันนี้คือ ครับราคาล่าสุดนะครับ ค่ะ ก็ขึ้นไปอีก
แน่นอนนะครับปัจจัยที่ส่งผลอย่างมากเนี่ยนะครับเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นนะครับ
บริเวณฉนวนกาซ่าตอนนี้ส่งผลให้ทางราคาทองสูงขึ้นนะครับตลาดหุ้นดิ่งลง